แล้วคนก็เข้าไปวิภาควิจารณ์กันเยอะแยะมากมายเลยบอกโอ้เรื่องนี้ส่งผลกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
คือมันมีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเนี่ยค่ะบอกว่า
ถูกคนขับรถแท็กซี่ทำร้ายร่างกายเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วเขาคือจะแทงเขาแล้วเขาเอามีดเนี่ยเอามือป้องกันตัวเอง

คนไปแชร์กันบอกโอ้โหทำแบบนี้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวหมด
แต่ปรากฏว่าตำรวจมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
เขาไม่ได้ถูกแท็กซี่ทำร้ายเขาเองเนี่ยเมาแล้วเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็กุเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ อ้าว
เนี่ยค่ะตำรวจบอกไม่ใช่ไม่ใช่คนขับแท็กซี่แทง
เพราะว่านี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดช่วงเกือบเกือบตีสองของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม

ตำรวจเอามาเป็นหลักฐานยืนยันบอกไม่ได้มีใครทำร้ายนักท่องเที่ยวคนนี้เลย
ถูกแก้วกับสังกษีบาดท้องเขาก็เลยมีรอยบาดเป็นแผลยาว
มือขวาถูกบาดจนเส้นเอ็นนิ้วขาดอันนี้ต้องไปผ่าตัดแล้วก็เย็บแผล
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ
แล้วสภาพแบบนี้เขาบอกเขาถูกแท็กซี่แทงแล้วเอามือป้องไว้
ก็เลยบาดเจ็บแต่จริงแล้วถ้าดูจากกล้องวงจรปิด
อันนั้นต่างหากนะคะที่ทำให้เขาบาดเจ็บค่ะ
ดื่มเหล้ามึนเมาแล้วเอะอะโวยวายหลังจากนั้นปีนเข้าศูนย์รถมอเตอร์ไซค์
รอปภก็ห้ามเอาไว้แจ้งตำรวจมาระงับเหตุ
แล้วถูกเศษแก้วกับสังกษีบาดตรงจุดนี้แหละค่ะ
อ้างว่าถูกคนขับรถแท็กซี่ทำร้ายโทรศัพท์มือถือก็หายไป
แต่ไม่ได้แจ้งความกับสภ.เมืองเชียงใหม่ อย่างที่บอกล่ะค่ะ
เรื่องนี้พอมีนักท่องเที่ยวถูกทำร้ายทุกคนไม่พอใจ
เพราะว่ามันเสื่อมเสียแล้วก็เสียภาพลักษณ์ประเทศ
ก็แชร์เรื่องนี้กันออกไปนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว
ก็ชัดเจนนะคะโอละพ่อนะวงจรปิดเนี่ยชัดเจนว่าเขาไม่ได้ถูกทำร้ายแต่เขากุเรื่องขึ้นมาค่ะ
ล่าสุดวันนี้ทีมงานเราก็ไปตรวจสอบเกสเฮาส์ค่ะ ปรากฏว่าเจอนะคะ
เจอหลักฐานอีกอย่างหนึ่งคือคราบเลือดติดที่รั้วสังกษีรั้วคอนกรีตนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก็ที่ถนนก็มีหยดหยดอยู่ค่ะสอดคล้องกับที่นี่ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะ ตรงจุดเกิดเหตุ ที่เราเห็นภาพในกล้องวงจรปิดค่ะ โอ้โห ฮะ
อดคล้องกับที่เจ้าของร้านกาแฟเล่าบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังเขาก็เลยออกมาดู
สิ่งที่เขาเห็นก็คือนักท่องเที่ยวตกมาข้างรั้วคอนกรีตแล้ววิ่งสวนกับหลานเขาออกไป
ปีนรั้วอีกฝั่งหนึ่งของร้านที่มีสังกษีปิดเอาไว้ทำให้ขอบรั้วเนี่ยยุบตัวเสียหาย
ข้ามไปบ้านข้างสุนัขก็ยังเห่าเสียงดังเลยตอนนั้นนะคะ
นี่ก็ยืนยันว่านักท่องเที่ยวไม่ได้มีใครทำร้ายนะคะแต่ว่าเขาเมาอย่างหนัก
ส่วนโทรศัพท์มือถือที่อ้างว่าหายไปไม่ได้หายไปมันตกอยู่ริมรั้ว
แล้วก็ยังมีรองเท้าผ้าใบอีกหนึ่งข้างโอ้หลักฐานเพียบเลยตำรวจเก็บไปหมดแล้วค่ะ
มาเจอสังกษีมันพับลงมาครับ
แล้วก็เป็นรอยเลือดติดอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับ
ก็เลยย้อนมาดูกล้องตอนเช้าอีกทีก็
ก็เห็นว่าเออก็มีฝรั่งเข้ามาจริงๆ
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่าข่าวคือพออย่างนี้มันมีการแชร์ข่าวที่ไม่ถูกต้องออกไป
ทางภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเขาตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วยืนยันแล้วไม่มีการทำร้าย
เพราะฉะนั้นก็เตือนคนแชร์โพสต์ว่าอาจจะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์
เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือไม่เป็นความจริงค่ะ